ที่ตลาดมีนบุรีค่ะเกิดขึ้นตอนเช้าเลยนะคะ
ช่วงเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้
อดีตแฟนนุ่มไปของ้อคืนดีนะคะแฟนสาว
ซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดใหม่มีนบุรีนะคะ
และหลังจากนั้นก็คือง้อไม่สำเร็จนะคะ
ควักปืนออกมายิงแฟนสาวก่อน
และหลังจากนั้นยิงตัวเองตายตามนะคะ
แต่ว่าสองคนนี้ไม่ได้ตายทันทีในจุดเกิดเหตุ
ไปตายที่โรงพยาบาลไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ใช่ค่ะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทางด้านของอดีตแฟนสาวเนี่ย
คือยังสามารถยกแขนได้เพราะว่าถูกยิงเข้าไปเนี่ย
ยังพอมีสติอยู่พูดคุยกับคนในตลาด
เพราะคนในตลาดมารุมดูแล้วก็มารุมช่วย
และยังมีการถามกลับไปด้วยนะคะบอกว่า
หนูจะตายไหมหนูจะตายไหมถามแบบนี้

ไปรักษาสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เจ็ดนาฬิกาที่ตลาดใหม่มีนบุรี
โดยนายกันนพร อายุ สิบแปด ปีนะคะก่อเหตุ
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงนางสาวสอนสวรรค์
หรือน้องเอิญอายุสิบเจ็ดปีก่อนจะใช้ปืนกระบอกเดียวกัน

ส่งชนะสูตรนะคะที่สถาบันนิติเวศ

นายบุญเจตแพร่เถื่อนซึ่งเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์

น้องเอิญผู้เสียชีวิตผู้หญิงเนี่ยนะคะ

ช่วงเช้าเดินทางมาเปิดร้านตามปกติ
จากนั้นฝ่ายชายซึ่งเป็นอดีตแฟนนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตามง้อมาตลอด
มาแล้วหลายครั้งแต่ว่าก็ไม่สำเร็จนะคะ
จากนั้นทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง

ฝ่ายชายหายออกไปจากร้าน
เพราะว่าฝ่ายหญิงไล่ให้กลับไป

ทีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์
จากนั้นจ่อยิงที่หัวเข่า
ของแฟนอดีตแฟนสาวหนึ่งนัดล้มลงก่อน
จากนั้นนะคะเธอพยายามยกมือไหว้
ขอชีวิตอดีตแฟนนุ่มแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ

ก่อนที่จะเอาปืนกระบอกเดียวกัน

หลังจากที่ถูกยิงเธอก็นอนอยู่ที่บริเวณหน้าร้านแบบนี้
ตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะคะบาดเจ็บสาหัสอยู่นะคะ
นายบุญเจตบอกต่อว่าช่วงที่ฝ่ายชายเกาะเหตุ

ใช้เวลาห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที
เพราะว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์

หากจะยิงใหม่ต้องหักลำกล้องก่อน
เพื่อที่จะนำปลอกกระสุนนัดเก่าออกก่อน
แล้วก็ใส่กระสุนนัดใหม่เข้าไปถึงจะยิงได้อีกครั้งเนี่ยนะคะ
ตามสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนสาเหตุ
ก็คือทั้งคู่คบกันมาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้ว

เพราะว่าถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง

ก็เลยขอห่างกันสักพัก

แต่ฝ่ายชายกลับไปคิดว่าเธอนอกใจ
จึงก่อเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ

ก็คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนวมินนะคะ

ฝ่ายหญิงได้เสียชีวิตประมาณสายประมาณเก้าโมงค่ะ